คุณผู้ชมไปที่สงขลาค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุก็ยังไม่เยอะ
อายุเพิ่งยี่สิบเองแต่แหมไปขายยาบ้าทีเนี้ยค้นตัวมียาบ้าตั้งสี่สิบกว่าเม็ดนะคะ
ถูกจับเพื่อดำเนินคดีแต่มันมีมุมดราม่าเกิดขึ้นเล็กน้อย
เมื่อภรรยามาหาพร้อมลูกอายุสี่ขวบก็ร้องไห้จับมือภรรยาค่ะ
ก็เนี่ยค่ะ ตอนทำทำไมไม่คิดตำรวจพูดนะคะ
ก็ร้องไห้จับมือภรรยาผู้ชายคนนี้คือนายอาซันมุฮัมมัติอายุยี่สิบ
ขายยาเสพติดค่ะก็คือขายยาบ้า
ร้องไห้ร่ำลาภรรยานะคะเพราะว่าถูกตำรวจจับ
แล้วก็ต้องถูกดำเนินคดีถูกส่งเขาเรือนจำ
คือเป็นปฏิบัติการจับยาเสพติดของตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติด

จับผู้ค้ายาเสพติดรายนี้ได้ตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์สำล้อพ่วงข้าง
มาเปิดห้องพักในรีสอร์ทริมถนนทุ่งทอง
ที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อขายยาบ้าให้กับลูกค้า
แฝงตัวเป็นพนักงานรับส่งอาหารเฝ้าสังเกตความเคลื่อนไหว
จนสุดท้ายตัวนายอาซันคนนี้เดินเข้ามาเพื่อส่งยาบ้า
ที่ปากทางเข้ารีสอร์ทตำรวจแสดงตัวและจับกลุ่มนะคะ
นายอาสันวิ่งหนีด้วยค่ะวิ่งหนีไปตามถนนสองร้อยเมตร

กลับไปค้นที่ห้องไม่มียาบ้าหรือยาเสพติดชนิดอื่นเพิ่มเติม
แต่ในกระเป๋ามีบัญชีซื้อขายยาเสพติดอยู่นะคะ
ตอนโดนจับค่ะนางหารุทัยอายุยี่สิบเจ็ดพร้อมด้วยลูกชาย
อายุสี่ขวบมาหานายอาสันที่รีสอร์ทที่โดนจับอะค่ะ
นายอาสันเห็นภรรยาปุ๊บร้องไห้เลย
จับมือกุมมือไว้ตลอดภรรยาก็ร้องไห้เหมือนกัน
ก็บอกว่าสงสารสามีแล้วก็ร่ำลากันค่ะ
คือนายอาซันเนี่ยบอกว่ามีพ่อกับแม่เป็นคนเมียนมา
แต่ว่าเกิดในประเทศไทยเดิมมีอาชีพรับเหมาต่อเติมบ้านนะคะ
แต่ที่หันมาขายยาบ้าเพราะไม่มีงานไม่มีเงิน
อยู่กินกับภรรยาคนนี้ได้ไม่นานแล้วก็มีลูกติดมาด้วย
ตัวเองขายยาบ้าคนเดียวภรรยาไม่เกี่ยวเลยนะ

ตำรวจแจ้งข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้านะคะ
และข้อหาการเสพยาบ้าด้วย
อาซันเนี่ยเมื่อยี่สิบธันวาคมเพิ่งจะประสบอุบัติเหตุกับครอบครัว
ขับกระบะพุ่งชนต้นไม้พลิกตะแคงข้าง
แต่ทั้งสามรอดมาได้แบบไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยค่ะ
แต่ครั้งนี้กลายเป็นว่าต้องมาโดนจับเพราะขายยาบ้าค่ะ